เชื้อลงปอดเนี่ยต้องใช้ยานี้
มันก็เลยมีการหาทางจะเอายานี้เถื่อนเข้ามา

นี่แหละครับเอามาขายทางออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับ
เขายึดของกลางได้ สองพัน กว่าเม็ด

เพราะว่าออยไม่ได้ตรวจสอบ
เจ้าหน้าที่กองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรี
กองบัญชาการตำรวจนครบานนะครับร่วมกับเจ้าหน้าที่ชุดปราบปรามของออย.
จับกลุ่มนายกรกฎขอสงวนนามสกุลนะครับอายุสามสิบสามปี
พร้อมของกลางยาฟาวิพิราเวียนะครับไม่ระบุทะเบียน
หรือว่ายาฟาวิพิราเวียเถื่อนหรือว่านั่นเองนะฮะ
กล่องนับเม็ดได้ สองพันยี่สิบหก เม็ดมูลค่ากว่า ห้าแสน บาทครับ
โดยจับกลุ่มได้ในโกดังแห่งหนึ่งนะครับบริเวณซอยปฏิพัฒน์สิบ
ถนนปฏิพัฒน์แขวงสามเสนในเขตพญาไทนี่เอง
การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ
ตำรวจได้จับกลุ่มนายปริศนะฮะอายุสามสิบปีในข้อหา
ขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต
และขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนยา
พร้อมของกลางยาฟาวิพิราเวียจำนวนหนึ่ง
ต่อมานายปริศเนี่ยนะฮะให้การซัดทอดบอกว่า
สั่งซื้อยาดังกล่าวผ่านแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า
จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงสืบสวนแล้วก็ขอหมายค้น
เข้าไปตรวจค้นในโกดังแห่งหนึ่งนะครับในซอยปฏิพัฒน์สิบ

สอบสวนทราบว่าผู้ต้องหาเนี่ยสั่งยาฟาวิพิราเวีย

โดยมีราคาตั้งแต่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อกล่องเลยนะโอ้แพง

หากผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารับประทานเข้าไปอาจจะสุ่มเสี่ยง
เกิดอันตรายหรือเสียชีวิตได้
เนื่องจากไม่ได้รับรองแล้วก็ผ่านการตรวจสอบคุณภาพจากออย.

กระทำความผิดฐานพระราชบัญญัตินะฮะปี สองพันห้าร้อย
ขายยาแผนปัจจุบันโดยไม่ได้รับอนุญาต
และขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา
พนักงานเจ้าหน้าที่คณะกรรมการสำนักงานอาหารและยานะครับ
จึงตรวจยึดแล้วก็ดำเนินคดีกับผู้ต้องหาครับ